คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะมาที่หนุ่มโสดคนหล่ออย่างคุณเจตพิพัฒน์นะคะปกติเนี่ยคุณเจตเนี่ยเขาหล่ออยู่แล้วใช่ไหมคะ

แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมพอถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเท่านั้นโอ้โห

ก็หล่อเขาอยู่แล้วแหละแต่พอโสดแล้วมันหล่อขึ้นกว่าเดิม

มันมีกระแสเรียกร้องนะคะว่าอยากให้เจดถอดเสื้อโชว์บ่อยๆจัด มาได้เลยเจ็ดวันเลยได้ไหม เออโชว์แบบว่าเหมือนไม่ต้องอาบน้ำเลย แซว เล่นแซว เล่นนะคะเจ้าตัวบอกว่านะคะอย่าพึ่งเลยครับพี่เดี๋ยวจะ เบื่อกันก่อนนะ ค่ะอืม ว้าย เฮ้ยเกินไป เกิน ไป จะหนาวเอานะเจ็ดวันอะ อืม
ส่วนเรื่องสถานะหัวใจนะคะที่โสดอยู่ตอนนี้เจดบอกว่าดีขึ้นแล้วนะคะ
ที่อดีตหวานใจสาววิวเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนอันนี้เจดบอกว่าก็ดูนิดหน่อยไม่ได้ฟังทั้งหมด
ยืนยันว่าไม่สามารถทำให้ใครเข้าใจได้ทุกอย่างนะคะ
บอกเอาเป็นว่านะคะให้ทุกคนพูดมุมตัวเองไปแล้วก็แล้วกันไปนะคะ
เพราะว่าแค่ความชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ

ผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูด

ส่วนอื่นเนี่ยผมก็บังคับไม่ได้

เอ่อมันก็เป็นการ

ครับผมในตอนนี้นะ

นะคะแต่ว่าใดนะคะ
คุณซันนี่ก็บอกว่าอื้อหือ
แล้วก็แบบชอบเพลงบอกว่าเพลงที่ร้องเนี่ยมันเข้ากันดีมาก